ทีนี้มาดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันบ้างนะคะ

มีผู้ชายคนนึงอ้างตัวว่าผมเป็นประหลัดอำเภอ
ผมจะเป็นว่าที่เจ้าเบ่า
ไอ้ท่อเครื่องสูบน้ำต่างที่มันขวางทางขบวนขันหมากของผมเนี่ย

ใช้อำนาจหน้าที่ในการที่จะเป็นว่าที่ประหลัดอำเภอนี่แหละฮะ
ค่ะคือบอกแบบนี้ว่าที่เจ้าบ่าวเป็นประหลัดอำเภอด้วย

แล้วระบุข้อความด้วยบอกว่าประหลัดอำเภอ
สั่งรื้อท่อสูบน้ำกักเก็บน้ำปลาปลา
แก้ปัญหาภัยแรงของหมู่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์
เหตุผลคือไอ้ท่อพวกนี้มันมาขวางขบวนแห่ขันหมากของประหลัด
มันขัดขวางความสุขของผมเดี๋ยวผมจะแต่งงานอยู่แล้วเนี่ยเหรอ
นี่ค่ะแล้วคณะกรรมการหมู่บ้านรวมถึงชาวบ้าน
ชาวบ้านว่านหมู่สี่ตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์

ก็ต้องช่วยกันรื้อท่อสูบน้ำน่าสงสารชาวบ้านนะคุณผู้ชม
ดูสิอายุก็เยอะกันแล้วเนี่ยนะคะ
คือระยะทางของท่อสูบน้ำประมาณแปดร้อยเมตร
รวมถึงตัวเครื่องสูบน้ำขนาด แปด นิ้วก็ต้องรื้อออกจากผิวถนน

เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยมันไปกีดขวางถนน
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีขบวนงานแต่งงาน
จากคนที่อ้างตัวว่าเป็นประหลัดอำเภอจังหวัดลบบุรี
แล้วก็เป็นว่าที่เจ้าบ่าวออกมาข่มครู
คมคู่ผู้ใหญ่บ้านคมขู่ชาวบ้านด้วย
บอกว่าเนี่ยมาวางท่อกลับมาวางเครื่องสูบน้ำเนี่ย

แล้วก็ขบวนขันหมากที่จะแห่ไปได้ยังไง
ผมจะแห่ไปที่บ้านสปาตาน
ห่างจากบ้านว่านหนึ่งกิโลเมตร
ลื้อออกให้หมดเลยนะท่อสูบน้ำเหล่านี้

ทีมข่าวของเราพอไปทำข่าวก็ไปถามชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมนักข่าว
ขนาดพวกเราทำทางเบี่ยงให้แล้ว
แต่ประหลัดอำเภอจากลบบุรีก็ไม่ยอมไปใช้ทางเบี่ยงนั้น
ชาวบ้านเอาจริงเขาก็กลัวจะมีปัญหาค่ะ
ก็เลยทำไงได้เลยช่วยกันรื้อท่อพวกนี้ออกละกัน
พอไปสอบถามช่างติดตั้งเครื่องสูบน้ำ

ผมเนี่ยทำงานติดตั้งเครื่องสูบน้ำมาทั้งวันแล้ว
ทั้งยกทั้งย้ายท่อสูบน้ำแปดร้อยเมตร
ผมเอาจริงนะน้อยใจประหลัดอำเภอคนนี้จังเลย
จะมาใช้เส้นทางนี้ทั้งที่จริงมันก็มีเส้นทางเบี่ยงอยู่แล้ว
แต่ไม่ยอมจะใช้เส้นตรงนี้ทางเดียวเลย
ทั้งที่ความจริงนะเส้นทางเบี่ยงมันก็ใหญ่กว่า

ส่วนทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะคะก็คือนางอำภาวาเพ่งพิษ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาสั่งให้เราลื้อท่อสูบน้ำออก
จะใช้เป็นเส้นทางขบวนแห่ขันหมาก
ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าทำไมไม่ใช้ไปใช้เส้นทางเบี่ยงล่ะ

อ้างว่าชาวบ้านวางท่อสูบน้ำขวางถนนมันผิดกฎหมาย

พอเอาข้อกฎหมายมามาขู่แบบนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวสิคะ
ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะคะ ความทุกข์เราร่วมใจพี่น้องเราเสียสละเงินแล้วแต่เขาเป็นแค่ถึงปลัดอำเภอทำไมเขาไม่เห็นความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านแต่ถ้าตาสีตาสามาพูดดิฉันจะไม่น้อยใจไม่รู้สึกเสียใจเลยแต่อันนี้เป็นถึงข้าราชการอยู่กระทรวงมหาดไทยเหมือนกันทำไมถึงไม่เห็นความเดือดร้อนของเรา
ก็คือความอัดอั้นที่อยากพูดอยากบอกมาก
ว่าถ้าชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือเราจะรู้สึก น้อยใจ
แต่นี่ชาวบ้านเราร่วมแรงร่วมใจกันดี
ออกมาช่วยมานอนเฝ้าเป็นเพื่อนผู้ใหญ่นอนเฝ้าเครื่องสูบกัน

อันนี้เป็นกระทรวงเดียวกัน
ก็เลยรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียใจมากเลยค่ะ

บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นความสุขของเขา
เราก็ยอมทำให้แต่ว่าเรื่องนี้ต้องไปตรวจสอบด้วยนะ
ว่าไอ้ท่อนั้นมันวางมานานแค่ไหนแล้ว

เผื่อจะได้ให้หน่วยงานเขามาวางท่อสูบน้ำ